ปกติเวลาเราเห็นวินทะเลาะกันเนี่ยมักจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์เจ้าถิ่น
กับวินที่เป็นแอปพลิเคชันใช่ไหมคะที่มักจะทะเลาะกันบ่อยเรื่องแย่งลูกค้า
แต่นี่รู้สึกว่าจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์เหมือนกันมีสองฝั่งมาให้ข้อมูลที่แตกต่างกัน
เอาฝั่งแรกก่อนฝั่งแรกเขาไปร้องสายไหมต้องรอด
เขาบอกว่าพ่อเขาวิ่งวินมอเตอร์ไซค์
แล้วถูกคู่กรณีที่เป็นวินเหมือนกันเนี่ยชักมีดข่มขู่ห้ามไม่ให้วิ่งค่ะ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
ไม่ดูหรอกอายุอะ
คำที่เซ็นเซอร์คือคำด่าและคำด่าที่ว่ากระแทกผ่านหน้าตำรวจที่อยู่ตรงกลางไป

เสียงนี้คือเสียงของลูกสาวผู้เสียหายค่ะเธอชื่อคุณยุ้ยนะคะ
เอาคลิปมาร้องเรียนกับเพจสายใหม่ต้องรอด
บอกว่าพ่อเธอมีปัญหากับคู่กรณีเรื่องเสื้อวินมอเตอร์ไซค

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่แฟลตเคหะบางนาซอยบางนาตราด สี่สิบหก เมื่อวานนี้ค่ะ
คือคุณยุ้ยเนี่ยเอาภาพวงจรปิดมายืนยันด้วยนะ
ว่าคู่กรณีขี่รถมาจอดข้างแฟลตที่เธออาศัยอยู่
แล้วก็เปิดเบาะรถหยิบมีดมาข่มขู่พ่อเธอ
มีวงจรปิดอีกมุมหนึ่งด้วยที่เห็นแม่คุณยุ้ยถือไม้กวาด
พยายามจะป้องกันตัวส่วนคุณยุ้ยกับพ่อเนี่ยก็เหมือนมีการ
ฉุดกระชากันแต่ว่าเคราะห์ดีที่ไม่มีใครเจ็บอันไหนดูซินี่
เห็นไหม เหมือนมีการยืนคุยคุยกันเนี่ย
เธอบอกเธอมีวงจรปิดมายืนยันว่าพ่อเธอถูกคมคู่
จริงนี่นี่เนี่ยเธอเอาภาพนี้มายืนยันเลยว่าเห็นไหมเนี่ยปรีเข้า
ที่เอาไม้กวาดไปเหมือนกับป้องกันตัว พอเธอก็
คุณยุ้ยเองก็มากันพ่อเอาไว้ นี่เห็นไหมคะ คือคุณยุ้ยบอกว่า
พ่อเธอถูกข่มขู่ เลยอยากได้ความเป็นธรรมหน่อย
เพราะฝั่งนั้นน่ะห้ามไม่ให้พ่อเธอวิ่งวินมีสิทธิ์อะไร
เราก็ไปคุยกับพ่อคุณยุ้ยด้วยที่ต้องบอกว่าเป็นคู่กรณีโดยตรงกับอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ
คุณปรีชาก็เล่าบอกว่าเมื่อวานเขาขี่รถไปธนาคารกับเมีย
ก็เจอคู่กรณีเห็นบอกคู่กรณีเป็นลูกตำรวจด้วย
ขี่รถตามมาแล้วก็พูดจากับเขาว่าเฮ้ยไอ้นักเลงจะไปไหนอะ
เขาก็เลยตอบกลับไปว่าข้าจะไปธนาคาร
ต่อไปนี้ก็ต่างคนต่างทำมาหากินนะ
คู่กรณีก็สวนมาเลยบอกต่างคนต่างทำมาหากินอะไร
นายปรีชาก็ตอบกลับไปว่าค่าซื้อเสื้อวินมาตัวนึงจะไปขับวิน
คู่กรณีบอกไม่ให้ขับถ้าขับเดี๋ยวเจอกู
คุณปรีชาบอกผมสงสัยนะว่าทำไมผมขับไม่ได้
ก่อนหน้านี้ก็เคยขี่วินอยู่และเป็นคนร่วมก่อตั้งวินขึ้นมาด้วยซ้ำ
แต่ที่หยุดไปตอนช่วงโควิดก็เท่านั้นเอง
และหลังจากนั้นคู่กรณีคนนี้ก็เข้ามาขับแทน
ทะเลาะกันเสร็จผมขี่รถหนีแล้วนะ
แต่คู่กรณีขี่รถตามแล้วก็เอามีดมาไล่แทง
ผมเลยต้องเอามีดพกเล็กมาป้องกันตัว
มันไม่ยอมนะมันจะเอาผมไม่ได้กับลูกให้ได้ แล้วอีกหน่อยอะผมต้องไปซื้อข้าวหรือต้องไปขับบินไม่ไม่แทงคนตายเหรอแล้วมันประกาศไว้ว่าไงกูเอามึงแน่ ประกาศไว้เนี่ยเมีย

ดูสิดูตำรวจมาห้ามยังไม่กลัวเลย

นี่คือฝั่งของคนที่เขาไปร้อง

คุณยุ้ยกับคุณปรีชาพ่อลูก ไปฟังคู่กรณีบ้าง ครับ อ่า
เพราะว่าเราก็คุยกับทั้งสองฝั่งแหละมันก็ต้องฟังทั้งสองฝั่งสองฝั่ง
สองฝากนี่คือคุณเพชรคู่กรณีเขาบอกว่า อะบอมฟัง อืม
เมื่อวานผมขี่รถไปเจอนายปรีชาแล้วเถียงกันจริง แต่คนที่ชักมีดออกมา
น่ะปรีชานะไม่ใช่ผม นายปรีชานั่นแหละที่ชักมีดออกมาจะแทงผม
ก่อนแต่ผมหลบได้แล้วนายปรีชาก็ท้าทายผมไม่หยุด
ผมก็เลยถือมีดเข้าไปขู่ ปัญหาที่เกิดขึ้นฟังให้ดี
ไม่ใช่ว่าผมห้ามเขาขี่วินนะอ่าก่อนหน้านี้ที่เขาบอกเขาเคยวิ่งวิน
มาก่อนเขาวิ่งวินเถื่อนตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว
ปัจจุบันจะกลับมาขี่อีกก็ยังทำไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ผมก็แค่บอกว่าถ้าจะกลับมาวิ่งวินก็ทำตามระบบให้มันถูกต้องสิ
นายปรีชาก็เลยโมโหผมแล้วก็ชักมีดจะมาแทง
แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
นายปรีชาก็เคยหาเรื่องแล้วก็โพสต์ข่มขู่ผมมาก่อน
จนผมต้องไปแจ้งความเมื่อเดือนมิถุนายนผมยินดีสู้ตามกฎหมายทุกอย่าง
และใครที่เห็นคลิปแล้วหาว่าผมเมายาหรือเปล่าผมบอกตรงนี้เลยนะ

ผมก็บอกว่าขับได้ก็ขับเออก็ไปทำตามให้มันถูกต้อง

พออย่างนี้เขาก็โมโหโวยวายชักมีดมา

หนังคนละม้วนเลยในการที่เขาพูด

ต้องฟังบุคคลที่สามไหมคะ

เห็นนายปรีชาชักมีดออกมาจะฟันหลังนายเพชรก่อน
ก็เลยชักมีดออกจากใต้เบาะรถ

เขาอยู่แฟลต์นี้มาตั้งแต่ปีสองห้า

นายปรีชาเนี่ยชอบหาเรื่องคนอื่น

ส่วนนายเพชรก็เป็นคนไม่ยอมคน
แต่ก็ไม่เคยเห็นหาเรื่องใครก่อนนะ

เอางี้เดี๋ยวประสานสอนอบางนาก่อนดีกว่า
คงต้องให้ตำรวจเข้ามาช่วยพิสูจน์ข้อเท็จจริงก่อนว่า
เรื่องไหนเรื่องจริงหรือทุกเรื่องมันมีความจริงอยู่แค่ไหน
ต้องเอามาประติดประต่อกันว่าตกลงมันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง

การซื้อขายเสื้อวินเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
การเอามีดมาคุกคามข่มขู่ก็ผิดกฎหมาย

เอาเป็นว่าฝากตำรวจด้วยก็แล้วกัน